โอ้โหตอนนี้หลายพื้นที่ได้เล่นกันแล้วนะครับ

ให้ผู้คนนับพันมาตามจับเจ้าตัวโปเกมอน
ขณะที่ญี่ปุ่นเองแม้ว่าจะเป็นต้นกำเนิดของโปเกมอนนะครับ
แต่ก็เพิ่งจะได้เล่นกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เขาก็เฉลิมฉลองกันอย่างคึกคักเหมือนกันนะฮะ

จนทำให้ร้านค้าต่างหันมาเปิดให้บริการ

แล้วก็ปรับบริการของร้านกว่า สี่ร้อย สาขา
ให้กลายเป็นยิมเซ็นเตอร์ให้เหล่าเทรนเนอร์
ได้นำโปเกมอนมาประลองฝีมือกันด้วยนะครับ
ญี่ปุ่นจะเป็นต้นกำเนิดของโปเกมอน
แต่ก็ถือว่าเป็นประเทศที่สี่ที่เปิดให้เล่นเกม
หลังสหรัฐออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ
เขาเล่นเกมกันตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมา

ค่ายทรูจะนำโปเกมอนโกแบบถูกลิขสิท

แต่ก็กำลังตรวจสอบแอปพลิเคชัน
เพื่อความปลอดภัยของผู้เล่นด้วยนะครับ

พร้อมบอกว่าคำสั่งห้ามทหารอินโดนีเซีย
เล่นเกมดังกล่าวจะมีขึ้นในเร็วนี้ด้วยนะครับ
โดยผู้บัญชาการฐานสูงสุดของอินโดนีเซียก็เตือนว่าเกมโปเกมอนโก
ที่เล่นบนสมาร์ทโฟนเป็นภัยต่อความมั่นคง
ขณะที่ทหารจริงมีภารกิจในการคุ้มครอง
แล้วก็ดูแลประชาชนไม่ควรเสียสมาธิไปกับเกมเหล่านี้นะครับ ไปดูความคึกคักที่สหรัฐอเมริกาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ
ประชาชนเกือบ หมื่น คนได้ออกไปจับโปเกมอนตัวพิเศษที่ซานฟรานซิสโกกันอย่างคึกคัก โดยกิจกรรมนี้เป็นอีเวนต์พิเศษเลยนะจัดขึ้นโดยเฉพาะเลยนะครับ เปิดโอกาสให้ผู้เล่นโปเกมอนโกเนี่ยได้ออกมาพบปะกัน
แล้วก็ลุ้นโปเกมอนในตำนานที่หาไม่ได้ตามท้องถนนทั่วไป
ซึ่งถือว่าเป็นความพิเศษของแอปพลิเคชันนี้
ทำให้มีคนไปไล่ตามจับเจ้าโปเกมอนกันนับหมื่นเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โหความคึกคักยังเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะครับ